พาคุณผู้ชมไปที่บขศสระบุรีนะคะ
เขาบอกว่าตอนแรกคนที่ถ่ายคลิป
เขาบอกว่าเอ๊ะหรือว่าผู้ชายคนนี้จะมาขโมยรถจักรยานยนต์
เห็นเดินอ้อมไปอ้อมมาวนไปวนมาแล้วก็ไปขึ้นคร่อม
ลักษณะเอ๊ะคล่อมเสร็จแล้วจะถอยหลังออกมาหรือเปล่าขโมยหรือเปล่า
ถ่ายคลิปเอาไว้เลยถ่ายไปถ่ายมาซูมเข้าไปใกล้
ทำอะไรอะ ทำไมกางเกง ไม่ใส่ ฮะ ยึกยักยึกยัก สรุปว่า สรุปว่า สรุปว่า เขาข่มขืนรถจักรยานยนต์อยู่คุณ
ผู้ชายคนนี้กำลังมีอะไรกับรถจักรยานยนต์
ต้องมีคนเดินผ่านไปผ่านมาตรงเนี้ยคนที่เขาถ่ายคลิปคลิปนี้เขาก็อืม
ได้ด้วยเหรอแล้วเขาก็เอามาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ตั้งข้อสังเกตมากมายเนี่ยนะคะมีชาวเน็ตคนหนึ่งเข้ามาดู
แล้วก็ให้ข้อมูลว่า ลักษณะพฤติกรรมแบบนี้
ทำไม่ดีไม่ร้ายบนรถจักรยานยนต์บนมอเตอร์ไซค์แบบนี้
น่าจะเป็นคนนี้น่าจะเป็นคนนี้เป็นชายเร่ร่อนสติไม่ดี
อยู่ที่จังหวัดสระบุรีชาวบ้านเรียกว่าเปิ้ลไก่ทอด
หรือเปิ้ลบขศเปิ้ลไก่ทอดเนี่ย
จะไปขอเงินชาวบ้านเอาไปซื้อไก่ทอด
แล้วก็เร่ร่อนเดินไปเดินมานอนอยู่ตามจุดต่างๆของบขสสระบุรีค่ะ
ทั้งนี้นะคะมีคนให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าเปิ้ลไก่ทอดเนี่ย
มักมีพฤติกรรม ข่มขืนรถจักรยานยนต์
นี่ไงอีกภาพหนึ่งเสื้อน้ำเงิน น่ะ มีคนเคยถ่ายไว้แล้ว
ทำบ่อยทำบ่อยขึ้นไปนอนคว่ำบนเบาะ

ให้ข้อมูลกันในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
แต่มันต่างวันต่างเวลากันเนี่ยนะคะ

สร้างความหวาดกลัวให้กับเด็กแล้วก็ผู้หญิง

แต่สักสองสามวันปล่อยออกมา

อยากจะไปถามเจ้าของรถจักรยานยนต์
ว่าเห็นภาพแล้วรู้สึกยังไงบ้าง

คนในบขศสระบุรีเขาบอกฝากหน่อยเลย
งานที่เกี่ยวข้องเอาไปรักษาอย่างจริงจังทีนะคะ

เพราะว่าตอนนี้เขาทำกับรถจักรยานยนต์
เราไม่รู้วันดีคืนดีอาจจะไปเจอผู้หญิง